ปลายปีจะครบกำหนดวัคซีนที่เขาตั้งเป้าไว้

ใช่อีกไม่เท่าไหร่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วตอนนี้หลายจังหวัดก็เร่งรีบที่จะฉีดวัคซีน
เพราะว่าหลังจากนี้ไปสักประมาณแปดล้านโดส

พาไปดูจังหวัดต่างเขาสร้างแรงจูงใจ

สะแก้วสะแก้วถึงกับแจกทองเลยทีเดียว

เอาไปดูบรรยากาศค่ะ
ในการ ลุ้นโชคราง

โควิดสิบเก้าเข็มหนึ่งของอำเภอโคกสูงรางวัลที่หนึ่งนะฮะ

จากคนหนองม่วงแน่ๆนะครับ สอเสือนำหน้านะฮะ นะชื่อ
ควายนำหน้านะฮะ นางสุวรรณาคำดวงครับผม
ปรบมือสิครับปรบมือ สอเสือนำหน้าดิฉันคิดว่าคุณสืบสกุล แต่พอคอควายนำนี่คุณจะเปลี่ยนนามสกุลเหรอ
ไม่ได้เลยฮะนี่มีคนแซวพี่เขาคลาสสิกมากนะ
ด้วยกับคนที่ได้รับรางวัลนะเป็นแรงจูงใจจริงฮะ ลุ้นหัวใจจะวายไปด้วยคุณผู้ชม
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
เขาจับสลากแจกทองให้ชาวบ้านที่อำเภอโคกสูงค่ะ
ที่เข้าร่วมการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า

อันนี้จัดขึ้นที่อบตหนองม่วงนะคะอำเภอโคกสูงจังหวัดสะแก้ว
เขามีผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนทั้งหมดพันคนแรกของตำบลนี้

เขาจะได้รับการจับสลากลุ้นทองคำหนึ่งกรัม
สำหรับผู้โชคดีมีสองรายด้วยกันค่ะ
คนแรกนะคะสอเสือนำหน้าคือนางสุวรรณาคำดวงนั่นเองค่ะ
ส่วนอีกคนเป็นลูกชายโชคดีทั้งบ้านเลยเหรอ
เป็นผู้ชายขออภัยเป็นผู้ชายค่ะ
ชื่อว่านายปรีชาบรรดาศักดิ์นะคะ
สำหรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว
มีประชาชนฉีดไปแล้วกว่า ห้าแสน โดส หรือว่าร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหก ของประชากรในจังหวัดสระแก้วค่ะ
ทางสาธารณสุขจังหวัดก็เลยฝากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคนสระแก้ว

เพื่อเตรียมเปิดเมืองในวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าค่ะ

คุณผู้ชมคะเห็นแหมเขามีแบบกระตุ้นเนอะ
กระตุ้นคนให้มาฉีดวัคซีนกันแล้วใช่ไหมคะ